เด็กชายวัยหกขวบโอ้โหแผลเต็มตัวไปหมดเลย
เพราะว่าถูกลูกพี่ลูกน้องหรือว่าพี่สาวตีลงโทษ
คือบอกว่าน้องน่ะดื้อมากชอบเอาน้ำไปราดพวกอะไรอะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วมันพัง

โอ้โห เปิดที่หลังดูเนี่ยคุณผู้ชม
รอยเหมือนแบบโดนตีที่ใบหน้าก็มีรอยแบบนี้นะคะ
เต็มตัวนะเต็มแขนเต็มขาเหมือนกันนะคุณ

แล้วก็รอยเหมือนกับรอยใหม่แผลใหม่ค่ะ

นี้เนี่ยสภาพนี้ก็น่วมทั้งตัวเหมือนกันนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยคือมีทั้งเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก
แล้วก็มีกำนันกำนันจิตกรแย้มสิริเนี่ยนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับตำรวจสพพระประแดง
ไปตรวจสอบชาวบ้านเนี่ยเขาแจ้งมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วแหละ
ว่าน้องเนี่ยถูกลูกพี่ลูกน้องอายุยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
ขอเรียกว่านางสาวบีเนี่ยตี
ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเขาลงพื้นที่หลายรอบเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบ
ที่บ้านหลังเกิดเหตุที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะครับ
บ้านที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าชั้นเดียวเลขที่แปดสิบแปดหมู่สอง
ซอยเพชรหึงแปดที่ตำบลบางยออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ไปที่บ้านหลังนี้เพราะว่าต้องไปสอบสวน
เก็บข้อมูลด้วยว่าทำไมเด็กถึงถูกทำร้ายนะครับ
ใช่ค่ะถามว่าไปถึงน่ะเจอนางสาวบีคนที่ตีน้องไหมไม่เจอนะ
แต่เจอแฟนนุ่มของนางสาวบีก็เรียกว่านายเอละกันค่ะคุณผู้ชม
นายเอเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องราวให้ฟังจริงบ้านหลังนี้ค่ะ
อยู่กันสี่คนมีในเอมีนางสาวบีแล้วก็มีลูกของทั้งคู่
รวมถึงมีน้องบอยอยู่ซึ่งเราก็ถามแหละถามถึงอ้าวแล้วแม่ของน้องบอยล่ะ
นายเอเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเคยเกิดอุบัติเหตุที่ปราจินบุรี
อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้น้องบอยได้รับบาดเจ็บสาหัส
สมองน้องก็ได้รับการกระทบกระเทือนแล้วทำให้แม่กับพี่ชายของน้องบอยเสียชีวิต
หลังจากนั้นเนี่ยน้องบอยก็เลยมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ย
เพราะตัวแฟนสาวของผู้ชายคนนี้ก็เลยรับมาดูแลนะครับ
รับมาดูแลตั้งแต่เด็กนะฮะห้าปีแล้วที่ดูแลน้องบอยนะครับ
แต่บอกว่าพฤติกรรมของน้องบอยคือเป็นเด็กดื้อเด็กสนจริง
แล้วก็ยกพัดลมให้ดูเนี่ยเพราะว่าน้องบอยเนี่ยทำพัดลมหลายตัวเนี่ย

บอยชอบเอาน้ำมาราดพัดลม
ราดตู้เย็น ราดโทรทัศน์แบบนี้ ใช่ฮะ

คือยอมรับว่าเด็กสนทำให้แฟนสาวของเขา
ซึ่งเป็นพี่สาวของเด็กก็ต้องลงโทษ
ใช่ค่ะคือตีไปด้วยความโมโหเพราะเด็กโซนจริง
เดี๋ยวลองฟังเสียงในเอหน่อยนะคะ
ตัวแบบนั้น อืม เด็กเหมือนมีเอ่อซน แล้วชอบ ใช่ โทรไปปรึกษาหมออยู่ ปรึกษาแพทย์ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้เป็นไรเขาก็บอกอืม
น่าจะมีเกี่ยวกับประสาททางสมอง ใช่ครับ อ๋อเกี่ยวกับทางสมอง แล้วไอ้ตอนตอนที่แฟนเราตีเราเราอยู่ด้วยไหม อยู่แต่ผมหลับหลับอยู่แต่พอได้ยินเสียง ใช่ครับ ที่ตีน้องอะนะ แล้วเราเคยลุกขึ้นมาห้ามไหมว่านู่นนี่นั่น

ตัวนายเอบอกว่าแฟนสาวของเขาก็จริงนะ
รักแล้วก็เลี้ยงดูน้องบอยมาโดยตลอดนะครับ
แต่ว่าน้องบอยสนแล้วก็ดื้อมาก
แฟนสาวก็เลยต้องตีครับแต่ไม่ได้ตีทุกวันนะ
จริงตัวเขาเองเขาบอกเขาก็รักนะ
รักน้องบอยเหมือนลูกคนนึงแล้วล่ะ

ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน

แต่เขาบอกว่าเด็กดื้อจริงนะฮะ
ค่ะทีนี้นอกจากถามในเอแล้วเนี่ยนะ

ถ้าเกิดมีการตีเด็กแล้วเด็กเป็นรอยขนาดนี้

ก็ใช่ไงคือเพื่อนบ้านได้ยินเสียงได้เห็น
เพื่อนบ้านก็เลยไปแจ้งร้องเรียน

เป็นเด็กแถวบ้านของเด็กที่ได้รับบาดเจ็บนี่แหละครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าน้องบอยถูกตีด้วยไม้แขวนเสื้อ

โดนพี่สาวตีกระตบแล้วก็บีบคอหลายครั้ง

เขาเริ่มโตแล้วเขาบอกว่าโอ้โหอยากจะไปห้ามไหมคุณ

แต่ก็ถูกต่อว่าบอกว่าอย่ายุ่ง

แต่ว่าผู้ใหญ่ไม่ควรจะลงโทษขนาดนี้นะครับ
ตอนนั้นคนตีพูดอีกว่า
ถ้าไม่หยุดร้องนะจะจับไปมัดเลย
มัดไว้ที่เสาหลังบ้านแล้วเดี๋ยวตีอีก

บอกว่าได้ยินเสียงของน้องบอยถูกดุถูกตีบ่อยครั้ง
ตีเนี่ยห้ามไม่ให้น้องบอยร้องไห้ถ้าร้องเดี๋ยวจะตีซ้ำน้องบอยก็เลยมักจะร้องไห้เบาๆสะอึกสะอื้นอยู่ในลำคอเท่านั้นคุณฟังประโยคที่เพื่อนบ้านเล่าแบบนี้นะ

สะอึกสะอื้นในลำคอเด็กหกขวบเท่านั้นเองนะฮะ
คือแบบเพราะเวลาเขาตีครั้งหนึ่งเนี่ยตีแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะตีในบ้านแล้วก็ส่วนมากปิดประตูเพราะประตูบ้านเขาไม่ค่อยเปิด วันหนึ่งนี่แทบจะไม่เปิดแล้วนอกจากเขาจะออกไปข้างนอกเขาถึง

แล้วเวลาเขาตีเนี่ยเขาก็จะบอกน้องอะถ้าน้องยิ่งร้องเนี่ยเขาก็จะยิ่งตี คือแบบ
ถ้าน้องส่งเสียงร้องออกมาเสียงดังอย่างเงี้ยเขาก็จะยิ่งตีน้อง สะอื้นอยู่ในมันสะอื้นอยู่ในลำคอแบบ
คือไม่อยากให้เสียงออกอย่างที่เขาบอก ใช่ถ้าถ้าเสียงออกมาแม้แต่นิดเดียวเขาก็โดน ใช่ ไม่รู้เขาไม่ โดนอีก ถ้าถูกแม่ก็ใช้ได้กี่
โอ้ยฟังแล้วก็สงสารนะนะครับ
ทีนี้ถามว่าตอนนี้แล้วน้องบอยอยู่ที่ไหน
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะรับน้องบอยไปอยู่ที่บ้านพักเด็ก
จังหวัดสมุทรปราการเป็นการชั่วคราวก่อน
แล้วก็พาไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพพระประแดงนะคะ
ซึ่งเอาจริงนะคุณผู้ชมสภาพน้องบอย
ตามเนื้อตามตัวเห็นร่องรอยแบบเมื่อกี้แล้วใช่ไหม

ชุดสีฟ้าเนี่ยมีชุดเดียว รองเท้าตอนแรกไม่มีใส่นะ ครับ
เท้าเปล่านะแล้วชาวบ้านหารองเท้ามาให้น้องบอย
ใช่แล้วตอนนี้ทางบ้านพักเด็กจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
จะดูแลทั้งฟื้นฟูเรื่องสภาพจิตใจ

ในการที่จะรักษาอาการทางสมองให้กับน้องบอยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้องเอาน้องไปตรวจร่างกายด้วยนะ
ซึ่งนักข่าวของเราเนี่ยค่ะก็ตามข่าวนี้ไง
ไปที่บ้านที่น้องเคยอยู่
พอไปถึงที่บ้านประตูบ้านก็ปิดเงียบอยู่เลย
ไม่เจอนางสาวบีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้
นางสาวบีที่เป็นลูกพี่ลูกน้องน่ะหลบหนีไปที่ไหนแล้วหรือเปล่านะคะ